ปลาบุกวัดล่าพระชาคริสต์หลอกฟันใบเตย
ปฐมบทจากใบตองสู่ใบเตย
อันนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หมอปลาบอกว่าต้องลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะ

ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าใบเตยค่ะอายุสักประมาณสี่สิบสามปี

พระเนี่ยซึ่งวัดอยู่ใกล้กับบ้านของเธอ
พระรูปนั้นบุกเข้ามาข่มขืนเธอถึงในบ้าน

นี่เหรอนี่เหรอที่ ดูนี่นะ เนี่ย นี่แหละค่ะ

มาใช้งาน ที่วัดเป็นประจำปฐม บทจากกุมภาเข้าสู่มีนาคมเริ่มแล้วค่ะแต่เราขัดขืนอย่างนี้โทษนะเราเรียกว่าข่มขืนได้ไหมครับ
เล่าต่อบอกว่ากระทั่งต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพระชาคริสต์
บุกมาถึงที่บ้านตอนที่เธออยู่คนเดียว

แล้วข่มขืนเธอจนสำเร็จความไคร่

ถูกข่มขืนถูกขืนใจไปแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง พี่อันนี้คือไพ่อะไร

บางอาทิตย์ก็สองครั้งถ้าฟังแบบนี้
คุณใบเตยบอกว่าตอนนั้นรู้สึกกลัวมาก

รู้ไหมคะ เธอ เป็น โรค ซึมเศร้านะ อันนี้ คือยา โรคซึมเศร้าที่ กินประจำ

พอเจอแบบนี้อาการโรคซึมเศร้ากำเริบค่ะ

หลังจากนั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะ
แฟนของคุณใบเตยเนี่ยทราบเรื่อง

โวยวายถึงที่วัดเลยนะคะนี่อะไรล่ะ

เป็นจดหมายที่พระชาคริสต์เนี่ย

เนี่ยค่ะลักษณะรายงานว่าทำอะไร

โวยวายพระชาคริสต์ที่วัดเนี่ย
พระชาคริสต์สุดท้ายย้าย

คือย้ายออกจากวัดใกล้บ้านของคุณใบเตยอะค่ะ

ทีนี้เอาล่ะเรื่องราว

มือปราบผีและมือปราบพระทำไงล่ะคะ
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทนายภัยศาล

ไปหาคุณใบเตยให้คุณใบเตยเนี่ย
พาไปที่วัดบุกวัดเลยค่ะ
วัดเนี่ยอยู่ที่อำเภอโนนไทยโคราชนะคะ
ปรากฏว่าพระชาคริสต์เจอไหม

ย้ายไปจำวัดที่วัดอีกแห่งหนึ่ง
อ๋อ ชาวบ้านให้เบาะแสบอกว่า พระชาคริสเนี่ยหลบไปอยู่ที่บ้านญาติ

วิ่งหาสิคะหมอปลานี่ทำงานหนักมากเลยนะคะ
หมอปลาวิ่งเบอร์นี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เหนื่อยไหมน่ะ วิ่งหาอ้า ที่สุดเจอค่ะ
มาเจอพระชาคริสต์นะคะ
สีหน้านักข่าวของเราบอกว่าเลิกลักแล้วหนึ่ง
สีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ

หมอปลานิมนต์พระชาคริสต์บอกว่าไปคุยกันที่วัด

ถ้าภาษากฎหมายใช้คำว่าให้การภาคเศษได้ไหม
พระชาคริสต์บอกว่าไม่เคยข่มขืนคุณใบเตยแต่หลงรัก

คือยอมรับว่ามีความรู้สึกรักกับคุณใบเตย
รู้สึกดีรู้สึกหลงรักไปหลงรักกันตอนไหน
ก็ตอนอัตมาเนี่ยไปบินทบาทแล้วเจอหน้าโยมใบเตย
ก็เลยหลงรักแต่ไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศคุณใบเตย
อ้างบอกว่าใบเตยก็มีใจให้กับพระ

แล้วเคยคุยกันถึงขั้นที่ว่าเดี๋ยวอัตมาก็คือ
หลวงพี่ชาคริสเนี่ยเดี๋ยวจะลาศิกขา
แล้วพอเป็นคารวาสแล้วจะหอบสินสอดเนี่ย

พูดตอนที่ยังห่มจีวอนอยู่ยังเป็นพระอยู่
แล้วพระชาคริสต์บอกว่าใบเตยก็บอกเองว่าขอเรียกสี่หมื่น
ค่าสินสอดอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของพระชาคริสต์นะคะ
เล่าต่อพระชาคริสต์ยืนยันว่า
ทุกครั้งที่เดินทางไปที่บ้านใบเตย

มีลูกสาวแล้วก็พี่ชายใบเตยอยู่ร่วมด้วยตลอดเวลาให้ครับ
ทีนี้อะหลังจากที่เนี่ย
หมอปลานักข่าวเค้นถามอยู่นานสองนาน

จังหวะที่เผชิญหน้ากันความพีคอยู่ตรงนี้

โดยเฉพาะคำพูดของใบเตย

อยากให้ดูบทสนทนาช่วงนี้เต็มค่ะ

ที่อุ้มไปในห้องทำอะไรไว้

มีหลักฐานครบทุกอย่างไม่ใช่กล่าวหาลอย

ลากแขนลากขาก็ฉุดลากเข้าไป

นี่ค่ะผ้าผืนนี้

วัยวะเพศเขาสั้นด้วยไม่ยาว

อวัยวะเพศของพี่ของพี่สั้นจริงไหมครับ

นิ้วโป้ก็ได้นะนิ้วโป้เท้าเนี่ย

แสดงว่าผู้หญิงเขามองนิ้วโป้หลวงพี่ปั๊บ

ได้เห็นจริงๆครับ แล้วมันสั้นจริงไหมหลวงพี่

ตรงข้างหน้านี่จะโดนกัดโดนกัดที่นม

เพราะว่าขัดขืนใจอ๋อ

คืออันนี้หมอปลาท่านถามเอาประเด็นหรือถามเอาตลกเนี่ย
สั้นยาวท่านไม่ต้องไปถามตอนนั้นก็ได้แม่
อาจจะพยายามพิสูจน์ไงว่าที่คุณใบเตยพูดจริงหรือเปล่า

ทีนี้ถ้าเกิดว่าจับประเด็นที่คุณใบเตยพูด

นั่นก็คือหนึ่งผ้าลายดอกสีดำแดง
นั่นแหละค่ะที่พระชาคริสต์เอาไปใช้เช็ดคราบอสุจิ
ซึ่งคราบเนี่ยเมื่อสักครู่เราก็เห็นว่ามีอยู่ ครับ
คุณใบเตยบอกว่าตอนที่คุณมาขืนใจดิฉัน
ดิฉันขัดขืน มีการฉุดกระชากลากถู
แล้วฉันก็กัดหัวนมคุณด้วยหมายถึงว่าคุณใบเตยกัดหัวนมพระชาคริสต์ยังเป็นรอยไหมนักข่าวก็เปิดเนี่ยเปิด
จีวอนดูเลยค่ะ ไม่เจอทีนี้คุณใบเตยบอกว่ามันนานแล้วไง เจอไหม

คุณใบเตยบอกว่าอวัยวะเพศของคุณก็สั้น

ทีนี้นี่แหละเป็นประเด็นที่หมอปลาถาม

ทีนี้คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว
ที่พิสูจน์ได้แน่ก็คือไอ้ผ้าผืนนั้นแหละ
ที่มีคราบอยู่นะคะคุณใบเตยบอกว่า
ก็เดี๋ยวมอบให้กับทนายภัยศาล
ถ้าเกิดว่าผิดจริงก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ของพระชาคริสต
ก็จะมีการขออโหสิกรรมและยืนยันว่า
พระชาคริสต์นั้นท่านไร้มณฑิน